ก่อนหน้านี้นะคะมีการเผยแพร่คลิปออกมานะคะ
เป็นคลิปวีดีโอการโต้เถียงกันระหว่างศรีกากับพระภิกษุนะคะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไปพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครค่ะ
เป็นความแตกแยกนะคะภายในวัดบ้านดงหม้อทองนะคะ
ซึ่งวันนี้นายอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
แถลงข่าวความชัดเจนจากคลิปนี้ค่ะ
นี่คือคำสั่งของรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านดงหม้อทอง

ที่ห้ามบุคคลรวม สิบสาม คนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมภายในวัด
ซึ่งก็รวมทั้งพระรูปหนึ่งและผู้หญิงคู่กรณีที่เห็นอยู่ในคลิปนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์คลิปค่ะ
เป็นการทะเลาะกันระหว่างพระรูปหนึ่งภายในวัดกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมกับสมณะสารูป
หรือกิริยาที่ไม่เหมาะสมของสมณะ
จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะคะ
ล่าสุดค่ะนายวิกรานทองเฟื่อง
เป็นกำนันตำบลดงหม้อทองคณะกรรมการหมู่บ้าน
ได้ปรึกษาหารือกันแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเปิดเผยว่าคลิปดังกล่าว
เกิดจากความพยายามยั่วยุของผู้หญิงที่เป็นผู้ถ่ายคลิป
พูดจาแล้วก็ทำท่าทางส่อเสียดพระ

พระบันดาลโทษะจึงทำให้หลุดคำพูดที่ไม่เหมาะสมออกไปค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะน่าจะเกิดจากความขัดแย้งของคนในหมู่บ้าน
นับตั้งแต่ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
หลังจากที่เจ้าอาวาสรูปเดิม
ถูกลงโทษทางวินัยให้อาบัติปราชิก
เนื่องจากคณะสงฆ์มีข้อวินิจฉัยว่าลักลอบเสพเมถุน
โดยมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินนะคะ
บอกว่าไม่ยุติธรรมไม่เป็นธรรม
จากนั้นมาชาวบ้านแบ่งเป็นสองฝ่ายค่ะ
ทำให้เกิดความขัดแย้งกันเรื่อยมา
และทำให้เกิดปัญหาของชาวบ้านดงหม้อทอง

จนมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งขึ้น
แล้วก็มีคลิปที่เผยแพร่ออกไปนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปที่เกิดขึ้นค่ะ
เป็นการเกิดขึ้นขณะที่รักษาการเจ้าอาวาส
ไปตามพระสุรวุฒิเป็นพระลูกวัดรูปหนึ่ง
ไม่ยอมเข้าประชุมเตรียมงานเข้าพรรษา
ขณะเดียวกันก็มีพระหลายรูปไปขอให้พระสุรวุฒิออกไปจากวัด
และนางดวงใจเนียมประยูนซึ่งเป็นผู้ถ่ายคลิปบอกว่า
เดินตามไปดูเพราะว่าได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
แล้วก็เลยถ่ายคลิปไว้จนเกิดการทะเลาะกับพระค่ะ
และปัญหาของวัดแห่งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ
อยากให้ผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ไข
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้นะคะนายอำเภอบ้านม่วง
จะเปิดการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ